อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นภัยผู้หญิงเหมือนกันนะฮะ
เธอขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวปรากฏว่า
มีรถจักรยานยนต์ของผู้ชายขี่มาประกบ

ถีบรถของเธอจนล้มเข้าข้างทางตรงพงหญ้า

นี่ฮะตำรวจภูทรบ้านดุงเข้าตรวจสอบเหตุหญิงสาว
ถูกคนร้ายเป็นชายสองคนนะคุณนะ
ถีบรถจักรยานยนต์เสียหลักจนล้มลงนะฮะที่ถนนระหว่างหมู่บ้าน
บ้านงิ้วมีชัยบ้านโนนสะอาดตำบลบ้านชัย
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

นางสาวดาผู้เสียหายซึ่งอยู่ในสภาพคุณ
เปื้อนไปหมดเลยเสื้อผ้าเปื้อนโคลน
อยู่ในอาการตกใจนี่สภาพของเธอคุณ
เละหมดนะฮะ รถจักรยานยนต์ของเธอก็ตกอยู่ในนาข้าว ค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันดึงขึ้นมานะครับ

ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านที่โนนสะอาด

โอ้โหผู้ชายสองคนนะขี่และซ้อนจักรยานยนต์กันมา
จำหน้าและจำรถของคนร้ายไม่ได้

จากนั้นนะคนซ้อนถีบรถจักรยานยนต์ของเธอ
ล้มตกไปในทุ่งนาทันที

พยายามถอดกางเกงดึงเสื้อเธอออก

เขาชกต่อยที่ท้องและใบหน้าเธอหลายครั้ง
แต่เธอเนี่ยคุณผู้หญิงตัวคนเดียว

กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไปร้องให้คนมาช่วย

หลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับคุณผู้ชม
ฟังเสียงของนางสาวดาผู้เสียหายหน่อยฮะ
มันแล้วอีทั้งไหวทั้งสู่มันอี ก็เบิ่งสภาพมันโลดแบบว่ามันข่มขืนบ่ได้
นะเพราะมันหลุดหมดเลยนิ้วมือ ดีนะ เออ
ไม่ได้ตัวแต่เอาของเธอไปนะฮะ
แล้วก็พยายามบรื้อกระเป๋าในกล่องดำหลังรถของเธอด้วยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจภูธรบ้านดุงนะจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจร
ปิดตามเส้นทางเพื่อติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะฮะ
วันจะไปก่อเหตุซ้ำในพื้นที่นี้อีกนะครับ